คุณผู้ชมครับใครที่คิดอยากจะไปเที่ยวทะลงทะเลนะไปแล้วมันก็ทำให้จิตใจนะมันดีแล้วก็มีกำลังใช่ไหมมีกำลังใจที่ดี
ไม่ได้ไปเล่นน้ำทะเลอย่างเดียวนะ คุณไปเดินตรงทุ่นลอยน้ำตรงนี้คุณก็ชิลสนุกได้เหมือนกัน ความยาวของเจ้าทุ่นลอยน้ำนี่มีความยาวถึงสามสิบเก้าเมตร ถูกออกแบบมาอย่างดีครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เขามีอารมณ์แบบว่าก็ไม่อยากโดนน้ำทะเลก็ไม่อยากลงเล่นแต่อยากเดินไปในทะเไปทำ อะไรบ้างเอ้ย โอ้ ล เอาไม่อยากเปียกทำไง คุณไปเดินตรงทุ่นนี้ดิคุณเดินไปได้ ใช่ไหม เออ นี่นี่คืออยากลงทะเลแต่ไม่อยากเปียก อ่า อ๋อ เหมือนไปถ่ายรูปกลางทะเลเลยนะ นี่ไงนี่ไงอุ้ยสวยจัง
ดูถ่ายรูปแบบนี้ เออไปยืนแอคอาร์ตอยู่สักพัก ตกไปเลยก็ได้ สาวชอบ ไม่ตก ดูดีๆนะระวังนะ ไม่เอาสิ
เออเอ้าแต่ว่ายังไงซะไปตรงเนี้ยมันก็แปลกหูแปลกตาดีแล้วผมจะบอกกันว่าช่วงเนี้ย ทะเลที่บางแสนหรือที่จังหวัดชลบุรีอะเฮ้ยน้ำมันใสมากนะ จริงๆ อ๋อเหรอ จริงๆ
จริงๆคือลองไปดูเพราะว่าหลายๆคนเป็นห่วงคิดว่าเออตรงชายหาดชายทะเลพัทยงพัทยาบางแสนมันมันยังไงมันอาจจะดำๆมืดๆหรือเปล่าอันนี้ไม่นะเฮ้ย
แปลกไปเยอะคือมันขาวใส สะอาดน่าไปเดินเที่ยว ใช่ครับหมาย หมายถึงทะเลจริงๆครับ คำพูดผมอาจจะดูเหมือนหมายถึงอย่างอื่นแต่ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือทะเล อืม อันนี้หมายถึงทะเลเหรอ ค่ะค่ะ
อ๋อแต่ จริงๆมันเหมือนกับ ว่าเราได้พักไงใ ห้ทะเลมันกลับฟื้นคืนสู่ธรรมชาติ มันก็เหมือนกับว่ามันได้ฟื้นตัวแล้วทำให้ธรรมชาติกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เออ ใช่ ช่วง ตรุษจีนใช่ไหม อ่า ทำไม รู้อะ อ๋อ เพราะว่าได้พัก เออ อืมใช่ อืมเอ้ยแต่คนไปกันเยอะเมื่อ ช่วงสุด สัปดาห์ใช่ ไหมคนใช่ตรุษจีน ก็คน ไปกันเยอะดูในข่าวค่ะ สรุปว่าคุณก็ไปมาแล้วใช่ไหมคะ ก็
ก็ไป เราก็เราไปเราก็ อยากรู้ ไงว่ามันคนเยอะจริงไหม เออ ไม่ได้ว่าอะไร เออ ค่ะแต่เยอะจริงๆเพื่อนดิฉันก็มีอยู่ที่บางแสนเขาบอกว่าโอ้ช่วงนั้นตรุษจีนคนเยอะ มากเห็นเขาบอกเจอคุณด้วย อืมคนเยอะ เห็นไหมล่ะคุณชนะ อุ้ย ใช่ไหม ค่ะจำได้ ตาดี